ไปต่อที่นครศรีธรรมราชค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เป็นความรุนแรงในครอบครัว
ครอบครัวหนึ่งบอกว่าอยู่ไม่ได้แล้ว
น้าชายของครอบครัวนี้ดื่มเหล้าทีไร
เมาทีไรเอะอะโวยวาย
และล่าสุดคว้ามีดพระมา
บุกเข้ามาในบ้านมาทำร้ายค่ะ
โอ้โหวิ่งหนีกันจ้าละวันแบบนี้ค่ะ

เพราะน้าชายของครอบครัวนี้คว้ามีดมาก็ไม่อยู่นะคะแต่ละคน
นำเรื่องราวมาโพสต์ไว้ในโลกโซเชียลมีเดีย
ข้อความเขียนแบบนี้ติดแฮชแท็กนะคะ

ปกครองในพื้นที่รวมทั้งพม.
บูรณาการลงไปช่วยแก้ไขปัญหาให้กับครอบครัวนี้แล้ว
ก่อนเกิดเหตุเขารุนแรงมากกว่านี้ช่วยหน่อยค่ะ
น้าชายเมาแล้วอารวาสส่งเสียงดัง
ทำร้ายคนในครอบครัวทำลายข้าวของ
เป็นแบบนี้ตลอดเลยไม่รู้จะแก้ไขยังไง
เมาและเอะอะเกือบทุกคืน
คลิปนี้คือคลิปล่าสุดที่คุณผู้ชมเห็น
ก็คือหนึ่งทุ่มกว่าของเมื่อวานนี้
พิกัดนะคะบอกว่าอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังจากที่เราได้เห็นเรื่องนี้จากเพจดังนะคะ

ช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ค่ะ
ไปที่บ้านหลังนี้ที่ตำบลบ้านลำนาว
อำเภอวังขันจังหวัดนครศรีธรรมราช
พบนายวิชัยเลิศการอายุห้าสิบแปดปี
กับนายวัชรพงศ์เลิศการอายุยี่สิบห้าปีเป็นพ่อลูกกัน
พ่อลูกคู่นี้เขาไปแจ้งความกับตำรวจค่ะ
แล้วเอามีดพระความยาวหนึ่งฟุตซึ่งเป็นของกลาง
เข้าไปเป็นหลักฐานในการแจ้งความด้วย
ขอให้ตำรวจดำเนินคดีหน่อยกับน้าชายของครอบครัวเขาเองนั่นแหละ
ชื่อว่านายเจริญมีปานคงอายุสี่สิบห้าปี
บอกว่าน้าชายกินเหล้าเมาอารวาสบุกเข้ามาทำร้ายคนในบ้าน
แล้วเขาก็มีคลิปให้คุณตำรวจดูด้วย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ครอบครัวได้รับความเดือดร้อนค่ะ
ฝ่ายคุณพ่อเนี่ยเล่าว่าตอนเกิดเหตุมีตำรวจเข้ามาระงับเหตุเหมือนกันนะ
แต่หลังจากที่ตำรวจกลับน้าเอาอีกแล้ว
แสดงพฤติกรรมเอะอะโวยวายขึ้นมาอีกครั้ง
นายวัชรพงศ์ลูกชายของนายวิชัยค่ะ
ยังได้โชว์บาดแผลให้นักข่าวดูด้วย
บอกว่านี่ไงเป็นบาดแผลที่เกิดขึ้น
ช่วงที่ไปแย่งมีดพระจากน้าเนี่ยและน้าเนี่ยเมามาก
เมื่อคืนก็เข้ามาทำร้ายคนในบ้านอีกแล้ว
เบื้องต้นตำรวจแจ้งไปสองข้อกล่าวหาค่ะ
กับนายเจริญบุกรุกเคหาสถานในเวลากลางคืน

หลังจากนี้พนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียก
ให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป
แต่พอรับทราบข้อกล่าวหาแล้วจะแก้ไขปัญหายังไงให้มัน
ให้มันเป็นไปในระยะยาวอะค่ะเอาไปบำบัดไหมหรือยังไงดีคะ

เพราะว่าครอบครัวนี้อยู่อย่างหวาดระแวงค่ะ
ค่ะ อย่าว่าแต่ครอบครัวนี้นะคะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่เขาหวาดระแวงเหมือนกัน